ตามคดีเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมาที่โลตัสชุมพร
ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องน้ำผู้สูงอายุคนพิการ
แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงเศรษฐีนีจนเสียชีวิต

ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครเอ่อผู้บัญชาการตำรวจภาคแปดเนี่ยนะคะ
ก็มีการแถลงจับกลุ่มนี่แหละค่ะ
ผู้ชายที่ใส่หน้ากากอนามัยปิดปากนี่แหละ
นี่คือผู้ที่ก่อเหตุแล้วประวัติเขาคุณโชคโชนมาก
เคยฆ่าคนตายมาแล้วสองครั้งตั้งแต่อายุสิบหกนะ
ออกจากคุกมาแล้วนี่มาก่อเหตุอีกเป็นรายที่สาม

ตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรพลตำรวจโทสรษักเย็นเปรม
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็มีการแถลงข่าวจับกลุ่มตัว
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคือนายรณกรสุพมงคลเลิก
สุพมงคลเลิศหรือว่าออฟนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวราชบุรี
ผู้ต้องหาคดีฆ่าชิงทรัพย์นางทัศนีชัยศรีอายุ ห้าสิบหก ปี
ผู้เสียชีวิตเป็นเมียของเจ้าของเรืออวน
แล้วก่อเหตุในห้างในโลตัสชุมพร
ข่าวนี้หลายคนได้ฟังแล้วก็รู้สึกสะเทือนขวัญ
นี่ดูสิคะญาติญาติก็ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะนางทัศนีเนี่ยตั้งใจไปที่โลตัส

เตรียมว่าจะมาฉลองกันช่วงสงกราน
จะมาจากราชบุรีแต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

ติดการพนันพวกไพ่บาคาร่าออนไลน์

ทวงหนี้ถูกขู่
ก็เลยจะต้องการเอาเงินมาใช้หนี้แบบเร่งด่วน

ก็เอามีดปอกผลไม้ใส่ในรถมอเตอร์ไซค์

น่าจะมีคนที่มีทรัพย์สินมาเดินซื้อของ

พอเห็นว่านางทัศนีที่เป็นผู้ตายมีทรัพย์สินในตัวเยอะ
สร้อยคอทองคำหนักสองบาท
มีสร้อยข้อมืออีกสองบาท
กระเป๋าใบใหญ่ก็คิดว่าน่าจะมีเงินแล้วก็อายุมากแล้ว
ทีนี้ผู้ก่อเหตุก็เลยไปเอามีดที่รถมอเตอร์ไซค์
เดินเข้ามาดักรออยู่ตามหาเหยื่อแล้วก็หาจังหวะ
เหยื่อเข้าไปในห้องน้ำก็เลยตามเข้าไป
ก่อนที่จะก่อเหตุนะคะคือเขาปิดไฟในห้องน้ำ
ลากตัวนางทัศนีเข้าไปในห้องน้ำผู้สูงอายุคนพิการ
แล้วก็มีการข่มขู่ขอสร้อยบอกว่าอย่าขัดขืนนะ

ภายในห้องน้ำก็เกิดเหตุการณ์ในการใช้มีดปลายแหลม
จี้บังคับให้นางทัศนีเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทให้
แต่ว่าเขาบอกว่าผู้ตายขัดขืนต่อสู้นะฮะ
ก็เลยมีการใช้มีดปอกผลไม้แทงไป สองถึงสาม ครั้ง
แล้วก็จังหวะนั้นมีคนมาเห็นพอดี
คนก็คือพนักงานทำความสะอาดแม่บ้านของห้าง

ใช่เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพิสูจนศพ
ก็สงสัยอยู่ทำไมกางเกงของผู้เสียชีวิตถูกถอดออก
ถอดกางเกงของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นกางเกงเอวยืดนะ
แล้วก็เอาปิดใบหน้าวิ่งหนีออกจากห้องน้ำไปทางหน้าห้าง

ก็เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ของใครก็ไม่รู้มีกุญแจเสียบคาอยู่
ก็เลยลักมอเตอร์ไซค์อีกขโมยมอเตอร์ไซค์นั้นอีก
ขี่ออกมานะคะไปที่ปั๊มปอตทใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาทิ้งไว้
ทีนี้ก็ย้อนกลับมาเอารถฟีโน่ของตัวเอง
แล้วก็เอาทองไปขายเอาเงินไปใช้หนี้
ตอนนี้กำลังเตรียมนะเตรียมจะหนีกลับไปยังราชบุรี
ครับคือจริงเขาก็เป็นคนราชบุรีนะ
พ่อแม่ย้ายครอบครัวไปประกอบธุรกิจที่ราชบุรีนานแล้ว
แต่ว่าช่วงสงกรานมาที่ชุมพร
เพราะว่ามาเที่ยว
คือมาเยี่ยมญาติพร้อมกับเที่ยวสงกรานที่ชุมพร
อยู่บ้านพักที่อยู่ห่างจากห้าง
ประมาณแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ทีนี้ไปดูประวัติอาชญากรหน่อย
เขาเคยก่อคดีแบบนี้มาแล้ว
เพราะว่ามีประวัติการถูกจำคุกในคดีฆ่าคนตายมาสองครั้ง
ครั้งแรกนะตอนที่เขาอายุสิบหกปี
ยิงเพื่อนนักศึกษาตายที่ราชบุรี

พอออกมาเสร็จแล้วปุ๊บก่อเหตุอีกฆ่าคนอีก
ทีนี้ก็ถูกจับเข้าคุกไป
พอรอบนี้ออกจากคุกมานี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกว่ามาเยี่ยมแม่ที่ชุมพร
แล้วก็มาก่อคดีฆ่าครั้งนี้คือเป็นครั้งที่สามแล้วนะ

แต่ก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับว่าเคยก่อเหตุในลักษณะนี้

แล้วก็ฆ่าคนโดยมีเหตุจูงใจกระทำผิด
ที่ติดพนันไพ่บาคาร่าออนไลน์อย่างหนัก
แล้วก็ตำรวจก็จะต้องตามไปสืบด้วยเรื่องของการพนันต่อนะครับ

แล้วก็ทางผู้สิทธิ์ข่าวรายงานนะครับว่า
สำหรับนายรณกรหรือว่าออฟเป็นลูกหลานครอบครัว
ของบุคคลในตระกูลที่มีฐานะร่ำรวยและมีชื่อเสียงนะ
โดยเป็นหลานชายแท้ของผู้นำท้องถิ่น
นายกเทศมนตรีแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคนดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็ยังเป็นหลานชายเจ้าของธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศ

ก็นับเป็นหลานชายบุคคลที่มีชื่อเสียงที่รู้จักไปทั่วด้วยนะ

และยังเป็นกรรมการอยู่ในองค์กรต่างของรัฐและเอกชนหลายแห่ง

ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะไปขออำนาจศาลฝากขังโดยคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ตำรวจก็มีการตั้งข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนจุดที่เกิดเหตุนั้นน่ะคุณ
เคยมีเหตุแบบนี้มาแล้วถึงสามครั้ง
แล้วมีผู้เสียชีวิตไปแล้วคือ๓ศพที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรวมถึงต้องมีการประสานกับทางห้าง
เพื่อที่จะควบคุมดูแลเรื่องของมาตรการในความปลอดภัยในการเข้าห้องน้ำ

ในห้างนี้ที่เกิดเหตุมีทั้งการยิงกันเองของคนในครอบครัว
แล้วก็มีเหตุฆ่ากันตายและคราวนี้ก็เป็นเหตุชิงทรัพย์นะครับ